พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงสนพระราชหารุทัยและทรงให้คำแนะนำในเรื่องของการแก้ไขปัญหาดิน
ให้กับชาวบ้านที่อำเภอคงจังหวัดนครราชศรีมา
จนสามารถพลิกฟื้นทำให้ดินนั้นมีความอุดมสมบูรณ์มาจนถึงทุกวันนี้
ติดตามจากรายงานของคุณมาซีรีกล่อมแก้วครับ
ให้ดอกออกผลที่อุดมสมบูรณ์ เป็นผลผลิตในโครงการสาธิตการปลูกพืชในดินเค็มอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ตำบลตาจั่น อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา
โครงการที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงรับที่ดินที่ราษฎรน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย
พระราชทานให้เป็นกรรมสิทธิ์ของมูลนิธิชัยพัฒนานำไปปรับปรุงพัฒนาพื้นที่ดินเค็มให้มีสภาพที่ดีขึ้น
กว่า สิบแปด ปีที่มูลนิธิชัยพัฒนาเข้ามาพัฒนาพื้นที่กว่า ยี่สิบสี่ ไร่ของตำบลตาจั่นอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมานะคะ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะคะ มีการรวบรวมองค์ความรู้เรื่องของพืชที่สามารถปลูกได้ดีในดินเค็ม ส่งต่อไปยังเกษตรกรทำให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพราะมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
กว่าจะเป็นผืนดินที่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูก มูลนิธิชัยพัฒนาใช้เวลาลองผิดลองถูกมานานกว่า แปด ปี วิธีคิดก็คือ ปลูกพืชที่เหมาะกับการเติบโตบนดินเค็ม
เท่านี้เราก็ห่อแล้ว แต่แต่เราไม่ไม่ห่อหมดเราจะเด็ดทิ้งถ้างั้นกิ่งมันจะหัก เด็ดทิ้งเลย
ลำห้วยสะแถดเป็นอีกกลวิธีในการแก้ไขปัญหาดินเค็ม
ด้วยการให้น้ำไหลผ่านชะล้างความเค็ม
มูลนิธิชัยพัฒนาขุดไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ให้น้ำไหลผ่านพื้นที่อำเภอคงอำเภอพิมายและอำเภอโนนสูง
ยังประโยชน์ต่อราศดรที่ทำการเกษตรถึงสิบหมู่บ้าน
พวกเขามีน้ำใช้โดยไม่ต้องรอน้ำฝน
เมื่อมีน้ำหลายครัวเรือนก็หันมาปลูกพืชแบบผสมผสาน
สร้างรายได้ที่ยั่งยืน ขั้นแรกอะปู
ที่เพิ่งมาปลูกฝรั่งเพิ่งได้ผลดีปีนี้ค่ะนกด้วยปีนี้ ทำนา ทำตามโครงการนี่แหละค่ะแล้วก็เลี้ยงปลาด้วย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่นี่แหละนาแล้งก็ยังดีกว่าที่ไม่มีคลองน้ำของอะไรนะก็ดีรู้สึกว่าดีขึ้นจ้ะแต่ก่อนนี่ไม่มีคลองน้ำไม่มีอะไร แต่เรามาจกบ่อตามนี่ก็ ในบ่อนี่ก็น้ำไม่แห้งนะ
ได้จับปลากินอะไรคนที่ไหนมาก็ได้ขายอะไรอย่างเงี้ย

โครงการสาธิตการปลูกพืชในดินเค็มอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลตาจัน

นำองค์ความรู้ที่ประยุกต์มาจากเกษตรทฤษฎีใหม่
ไปปฏิบัติในพื้นที่ของตนและเห็นผลจริง
กลุ่มที่ทำแบบเกษตรกรอินทรีย์
หรือใช้สารเคมีนิดหนึ่ง
ก็ผ่านแล้วก็สินค้าเขาก็ได้คุณภาพ
แล้วก็ขายขายได้ราคาสูงสูงกว่ากลุ่มที่ใช้สารเคมีด้วยครับ

บนผืนดินที่เคยแห้งแล้งไร้ประโยชน์
และความอยู่ดีกินดีของชาวบ้านในพื้นที่
นำมาซึ่งความสุขและความภาคภูมิใจ
ให้กับคุณยายฉลวยสินประกอบวัย หกสิบเจ็ด ปี
หนึ่งในเจ้าของที่ดินสามไร่
ที่เคยทุนกล้าวทุนกระหม่อมถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เมื่อ สิบแปด ปีก่อน
ด้วยทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้
เพราะการแก้ปัญหาดินเค็มอย่างยั่งยืน
ก่อเกิดเป็นทรัพย์ในดินสินในน้ำ
ให้ลูกหลานได้อาศัยอย่างชีพสืบไป
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน